คือมีคนที่เขาไปซื้อเขาก็ร้องเรียนมา

บางทีของที่ได้ไปเนี่ยพระท่านก็ใช้ไม่ได้

จากกระทรวงพาณิชย์เขาลงพื้นที่เลยนะ
ไปสุ่มตรวจร้านสังขทานแถวลาดประเขาอะค่ะ

ตอนที่ลงพื้นที่ไปตรวจจะเจอไหม
จะเจอร้านที่มีสังขทานทิพย์ไหม

เมื่อวานนี้นะทางรองอธิบดีกรมการค้าภายใน

ก็นำทีมสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เป็นร้านขายสังขพันธ์ในซอยลาดประเขาหกสิบเก้า

เพราะว่ามีคลิปน่ะว่าร้านสังขพันธ์น่ะ

ไม่เหมือนกับตามใบรายการที่ติดเอาไว้เลย
ทีนี้ค่ะทางรองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
การลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการสุ่มตรวจนะ

ปรากฏว่าพอลงไปตรวจปั๊บ

ไม่เจอร้านไหนเลยที่ทำผิดกฎหมาย
กรมการค้าภายในเนี่ยนะคะบอกว่าจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสุ่มตรวจร้านแบบนี้
สุ่มร้านอื่นเดี๋ยวมีคิวต่อไปแน่
แล้วก็สั่งการนะคะให้ทุกจังหวัดต้องร่วมบูรณาการ
สุ่มตรวจพวกร้านสังขพันธ์ป้องกันไม่ให้มีร้านไหนอะ
ฉวยโอกาสแล้วจะมาหลอกลวงประชาชนนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีร้านไหนทำผิด

ขายสังขทานทิพย์เหรอไม่ได้ติดป้ายแสดงราคาเหรอ
มีโทษปรับค่ะไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือถ้าเกิดว่าไปอัพราคาแบบมันเกินเหตุ
เกินเรื่องไปมากเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หรืออาจจะผิดในกฎหมายอื่น
ทั้งเรื่องของสคบแล้วก็อาจจะผิดคดีอาญาด้วย
ดังนั้นฝากเลยนะคะคุณผู้ชมเหมือนกัน
คุณผู้ชมข่าวเช้าหัวเขียวเกิดสมมุติว่าไปซื้อสังขทาน
แล้วเจอแบบที่มันผิดเนี่ยนะสามารถแจ้งเบาะแสได้เลยนะ
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ละกันค่ะ
แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ถ้าไปเจอสังขทานทิพย์สังขทานหลอกลวงเนี่ยนะคะ ครับ